เดี๋ยวจะเปิดคลิปกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูค่ะที่จะให้ดูเนี่ยดูต่อกันเลยนะ
สองจุดนะจุดหนึ่งคือที่ปั๊มน้ำมันแล้วอีกจุดหนึ่งคือที่มินิมาตร
ผู้หญิงคนนี้เขาเข้าไปใช้บริการทั้งสองที่เลยไปเติมน้ำมัน
ไปซื้อไก่สดที่มินิมาร์ทหลายตัวเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เบิร์ตต้องดู เกี่ยวข้องกันยังไง
ไอ้ความเกี่ยวข้องคือพฤติกรรมเขาเหมือนกันเลยสองที่นี้ทำยังไงดูค่ะ
ตอนปั๊มน้ำมันเนี่ยเห็นว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหม ใช่ใช่
เออ ดูสิคือแบบปิดตรงฝาถังแล้วนะ แล้ว พนักงานกำลังเดินมาจะมาเอา ตั นี่เก็บหัวจ่ายปุ๊บ ปิด แหม
ฝาถังไปเลย โอ้โห ไปเลยจากปั๊มน้ำมันป้า เอาเอวเลยอะ
เซ็ง ดิ ใช่ เซ็งเด็ก ปั๊มโดนอีก แล้ว โดนด่าอีกแล้ว ชี้เลย เออ
เพราะอะไรเด็กปั๊มต้องรับผิดชอบแล้วนี่ตัดภาพมาที่มินิมาร์ทมินิมาร์ทนี่โอ้โหเอาถุงมานะ
แล้วซื้อไก่สดซื้อประมาณสักสี่ตัวห้าตัวได้เนี่ย มั่นใจนะว่าเป็นคนคนเดียวกับที่ขับรถคัน
คนเดียวกันเลยอเมร่าสีน้ำตาลเทาเนี่ยนี่ค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้องกวางแพร่เป็นอำเภอเมืองที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะคะ
แล้วดูเห็นไหมเมื่อกี้พอเอาไก่สดใส่ในถุงแล้วเดินออกไปเลย
คือใส่ถุงผ้าที่เตรียมไว้ โอ้โห โอ้เดินแขนแอ่นเลยนะ

พี่ไม่ผ่านเคาน์เตอร์เช็คเช็คเอาท์หน่อยเหรอ
นี่อันนี้ตอนพนักงานเดินตามนี่มาถึงที่รถแล้วนะ

คือเธอไม่สนใจแล้วก็ไม่เปิดกระจกออกมาด้วย

หลังจากนั้นทำยังไงอะก็เนี่ยพยายามจะเรียก

พฤติกรรมของเธอมีความเชื่อมโยงกันคือ
อย่างนี้แหละชักดาบไปเลย
นี่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ
แล้วก็เกิดขึ้นต่อเนื่องเลยในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่
ทีนี้ ฝั่งร้านมินิมาตรโพสต์เฟซบุ๊กตามหาผู้หญิงคนนี้
บอกว่าลูกค้าหยิบไก่ไปประมาณ ห้าถึงหก ตัว

ขอให้ลูกค้าท่านนี้ค่ะกลับมาจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ทีนี้ผู้เสียหายทั้งสองที่เลยนะ
ปั๊มด้วยมินิมาตรด้วยไปแจ้งความที่สพเมืองแพร่ค่ะ

ตำรวจก็ตามค่ะตามจนรู้จนเจอญาติของผู้หญิงคนนี้

ผู้หญิงคนนี้เขาป่วยจิตเวท
ไม่ยอมกินยามาหลายเดือนแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
คือมาเติมน้ำมันแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ที่ปั๊ม
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาที่ผ่านมา

จะเอากุญแจเก็บแล้วเพราะว่ากลัวไง

แต่ทุกครั้งที่พยายามจะเก็บกุญแจ
ตัวผู้หญิงคนนี้จะโวยวายเสียงดังใส่

ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับต้องดูแลให้ได้
ญาติเองก็บอกว่าก็ไม่กล้าจนมารอบนี้ค่ะมาก่อเหตุ
ญาติก็เลยบอกว่าอย่างนี้ได้ไหม ต้องแจ้งกู้ภัยไหม
ให้กู้ภัยมาเอาส่งโรงพยาบาลจิตเวทเลยเอาไปรักษาตัวเลย
เพราะญาติก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้เหมือนกัน
ส่วนค่าเสียหายต่างเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายใช่ไหม
ไปเอาไก่สดมาห้าหกตัวเอาเครื่องปรุงอีกสองสามอย่าง

ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะขอเดี๋ยวจะขอชดใช้ค่าเสียหายต่างเองละกัน

แต่ถามว่าตัวผู้หญิงคนนี้ญาติบอกก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยจัดการด้วยนะคะ ครับ